คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วครับ
วินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องกายจากประจวบคิริขัน
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็ได้กุญแจต่อชีวิตไปเลยสี่ดอก
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนด
แล้วรับโบนัสหลังตู้กลับบ้านไปเลย
ซึ่งภายในตู้โบนัสของเรานะครับ
จะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องฟุตบอลครับ
ผมก็ได้มีทุนไปเรียนต่อที่
โรงเรียนประจวบครับทุนนักกีฬา
แล้วผมก็ไม่ได้ไปครับ
เพราะว่าผมต้องออกมาช่วยงานแม่ที่บ้านครับ
ตอนนั้นผมก็รู้สึกเสียใจครับ
แต่ก็ผมก็ต้องเสียสละให้น้องไปเรียนก่อนครับ
จริงผมก็อยากจะกลับไปเรียนหนังสือครับ
อยากไปเรียนให้สูงๆมีอนาคตที่ดี
แต่ว่าผมคงกลับไปเรียนไม่ได้แล้วครับ
ทุกวันนี้ถ้าผมมีเงินสักก้อนนะครับ
ผมก็จะมาเปิดร้านอาหารให้แม่
อยากจะช่วยแม่ส่งให้มาเรียนสูง
อยากให้จบมีอาชีพที่ดีมีอนาคตที่ดี

เนมาเล่นให้กับสโมสรบาเซโรน่าจำนวนกี่ปี
ตัวเลือกที่หนึ่งครับห้าปี

ถูก
ถูกครับ
เนย์มาร์นะครับเล่นให้กับสโมสรบาเซโลน่าจำนวน ห้า ปี
เริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ สองพัน
ถึงคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด
ก่อนจะย้ายไปอยู่สโมสรปารีสแซงแชคแมงนะครับ

ทำไมหัวใจจะวายมันเป็นยังไง

เอาละครับตอนนี้ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวน้องกายจากประจวบคิริขัน
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เย่

เพราะว่าตอนที่มันคลอดที่อยู่กรุงเทพนะ
ยายไปพามันลงมาจากกรุงเทพเอง
และมันก็ไม่มีทั้งพ่อและปู่ย่า

เราเป็นให้ทั้งปู่ทั้งย่าตายาย

ใครไม่ได้อยู่ในโปสเตอร์ละครเรื่องตะวันเดือดที่ติดอยู่ในบ้าน
ขอเลือกข้อที่สี่สมชายเข็มกลัดค่ะ

จบ

และธนวัฒน์วัฒนภูตินะครับ
ไม่ได้อยู่ในโปสเตอร์ละครเรื่องตะวันเดือดที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ

ตอนนี้ครอบครัวของน้องกายนะครับ
จากประจวบคิริขันได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
บาทได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมลุ้นไปพร้อมกัน
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

จัดสเต็กใส่จานจำนวนแปดจาน
ภายในเวลาสามนาที

แม่เมย์
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

มือเย็นเฉียบ เฮ้ยมือเย็นจริงเฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นอะไรนะ

เราอะเป็นยังไงตอนนี้เราอะ

เวลาที่เราให้ว่าสามนาที
คนแม่ลูกใช้เวลาไปทั้งสิ้น

โอ้โห

ครอบครัวของน้องกายจากประจวบคิริขันนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาเอาใจช่วยและมาลุ้นกันต่อนะครับ

กับเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่อง
โรงเรียนบ้านบางเจริญครับ
ถึงทางโรงเรียนจะลำบากแค่ไหนครับ
ผมก็อยากไปโรงเรียนทุกวันนะครับ
วันนี้ผมก็พยายามจะตั้งตั้งใจเรียนหนังสือดีที่สุดครับ
เพราะว่าพี่กายครับเขาก็เสียสละให้ผมเรียนหนังสือครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อความใดไม่ใช่ค่านิยมหลักที่ติดไว้ที่ป้ายนี้

ถูก
แสนแสนแสนแสน

ข้อความที่ไม่ใช่ค่านิยมหลักที่ติดไว้ที่ป้ายนี้นั่นก็คือ
มีคุณธรรมนะครับตัวเลือกที่สามนั่นเอง

ตอนนี้ครอบครัวของน้องกายนะครับ
จากประจวบคิริขันได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
กุญแจต่อชีวิตดอกแรกจะส่งใครมาครับ

กุญแจดอกที่สองคือใครครับ

กุญแจดอกที่หนึ่งจะเลือกดอกไหนครับ

กุญแจแต่ละดอกมีเวลาให้ดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ไม่

ไม่ออก

เย้เย้เย้
ตู้ที่สี่จะได้โบนัสกลับไปบ้านจำนวนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัส หลังตู้ใบที่สามจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

มาดูเฉลยไปพร้อมกันว่าหลังตู้โบนัสตู้ที่หนึ่งนะครับ

ตู้ที่สองนะฮะ ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันบาท

ครัวของน้องกายนะครับจากประจวบคิริขันได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทพร้อมข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
หนูลูก เงินที่ได้ในวันนี้ กายตั้งใจว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ก็ถ้าเจออุปสรรคเดียวกับผมก็อย่าท้อครับ
เพราะคนข้างหลังเราสำคัญมากครับ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าความยากจนนะครับ
จะเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่มีใครอยากเป็น
แต่ข้อดีของความยากจนที่ผมได้สัมผัสจาก
หลายครอบครัวที่มาบนเวทีเกมต่อชีวิตของเรา
นั่นก็คือทำให้เห็นความรักของคนในครอบครัวที่มีต่อกัน
ครอบครัวของน้องกายก็เช่นกันครับพวกเรามาช่วยกันต่อลมหายใจครอบครัวของน้องกาย
ทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยนะครับคุณผู้ชมอย่าทิ้งครอบครัวของเขา
ให้เขาได้มีโอกาสได้เดินต่อมีลมหายใจต่อ

ที่เป็นสิ่งที่เขายังวาดฝันเอาไว้

และต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องกาย
ทุกชีวิตที่มาบนเวทีแห่งนี้ครับ ด้วยค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะไปต่อชีวิตของคุณในเกมต่อชีวิต

ที่ทำหามรุ่งหามค่ำทุกวันนี้

หนูอยากเรียนจบสูงค่ะ

จะได้รักษาพ่อแม่ยามป่วยค่ะ